ศุกร์ใช่ไหมตามคำสัญญาผมก็จะไปสัญหามาให้กับทัศนัยไปทุกที่
ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันถึงเรื่องมะนาวว่าเดี๋ยวมันถูกเดี๋ยวมันแพง
ทำยังไงดีคุณผู้ชมจะให้ราคาแบบว่าโอ๊ยแบบมีรายได้กันตลอดทั้งปี
ผมพาไปที่นี่นะฮะนอกจากจะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของราคามะนาว
เขายังมีไอเดียในการแตกยอดทำเป็นคาเฟ่มะนาวซะเลย
เอาใจคนรุ่นใหม่สายชอบแบบไปถ่ายภาพไปเช็คอินคาเฟ่สไตล์แบบเขาเรียกว่ามินิมอล
เป็นแบบสไตล์แบบว่าฟิลแบบญี่ปุ่นเกาหลีหน่อยนะคือ
ทีสวนมะนาวมันจะเป็นแบบเบาะซีเมนแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ปลูกมะนาวเอาไว้ตรงนั้น
เป็นสวนธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปคุณผู้ชม
ที่นี่ชื่อว่าเลมอนมีฟาร์มอยู่แถวพุทธมณฑลนครปฐม
ตอนแรกเป็นสวนมะนาวธรรมดารุ่นพ่อเขาปลูกมาสักยี่สิบปี
ลูกชายเป็นลูกชายเจ้าของสวนเขาเป็นนุ่มวิศวกร
เขาบอกว่าไม่เอาแล้ววิศวกรมาช่วยพ่อดีกว่า
ผันตัวมาทำสวนมะนาวเต็มตัวดีกว่านะคุณฉัดชัยดีสวัสดิ์นะฮะ
ล่าสุดก็มารับช่วงต่อในการทำสวนมะนาว
ตัดสินใจไม่เอาละวิศวกรผมเห็นพ่อทำสวนมะนาว
ราคามันผันผวนเดี๋ยวบางปีมันก็บางช่วงมันก็สิบบาท
ช่วงมันก็บาทเดียวบางทีมันก็ขาดทุนบ้างอะไรบ้าง
เรียนวิศวกรมาเราเอาความรู้ที่มีเรื่องของการคำนวณ
ดัดแปลงต่อยอดแล้วก็แตกลายมะนาวดีกว่านะฮะ
ตอนแรกเริ่มทำอะไรก่อนมีมะนาวใช่ไหม
เริ่มเอามะนาวมาคันเป็นน้ำมะนาวสดขายหน้าสวนดีกว่า
เออก็ขายได้จากวันหนึ่งขวดนึงก็กลายเป็นยี่สิบขวด
พอเริ่มขายหน้าสวนได้เราก็ไปฝากขายตามบูธต่างจังหวัดดีกว่า
อันนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่งขายตามงานออกบูธต่างจากวันละยี่สิบขวดพี่เบิร์ต

เดือนละแสนกว่าขวดเขาทำได้สูงสุด
บอกว่าโอ้โหช่วงนั้นเขามีกำลังใจมากเลยนะ
เขาบอกว่าโซโลแกนเขาคือเก็บเช้าคันสายแล้วบ่ายก็ส่งไปขายต่อนะฮะ

นอกจากต้นมะนาวแล้วนอกจากมีน้ำมะนาวคันสดแล้ว
เขาก็พยายามคิดต่อเฮ้ยมะนาวมันทำอะไรได้อีก
เฮ้ยมันแปรรูปมะนาวทั้งผลมันทำได้หลายอย่าง
ทั้งผลทั้งน้ำมันทั้งเปลือกมันใช่ไหม

ทำเป็นเยลลี่เนื้อมะนาวเยลลี่อันชันมะนาว

น้ำมะนาวผสมอ้อยบ้างหรือว่าเป็นมะนาวเกร็ดหิมะ
หรือว่าจะเอาผลมะนาวเป็นทำอะไรอะกำยงกำยาน
เอออะไรแบบนี้หรือว่าจะเอาเปลือกไปทำเป็นสแนคไปกิน
อบแห้งอะไรแบบนี้เขาทำได้หมดเลยนะฮะล่าสุดก็คือแตกลายไปเยอะแยะมากมาย
แถมด้านหน้าสวนเขาเนี่ยยังเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสดด้วย

นะฮะคือใครไปก็เอาไปทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวแบบแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากสวนเลย
คือผมไปชิมแล้วแซ่บมากเป็นต้มยำมะนาวที่แซ่บมาก
เขาขยายผลิตภัณฑ์เก่งมาก
มะนาวจากสวนเขาอะแล้วเป็นใส่ต้มยำเป็นกุ้งเข้าไปอะเออมันรสชาติแบบน้ำลายแตกเลยปุ้ย

ทีมงานที่ไปด้วยกินกันแบบโอ้โหแบบติดใจเลยอันนี้ต้มยำมะนาวสดเลยนะฮะ
ใครทานก๋วยเตี๋ยต้มยำมะนาวแบบนี้ไปแล้วเป็นหมูสับหรือต้มยำก็ได้
มะนาวพันธุ์ไทยกับมะนาวที่เป็นเลมอน

หรือใครที่ชอบเป็นเลมอนมีอเมริกาโน่ก็ได้

ก็จะเป็นมะนาวที่แบบว่าผสมกับอเมริกาโน่ไปเลย
หรือใครชอบชาเขียวแบบนี้ก็จะเป็นเลมอนมีมัชฉะ
หรือว่าเป็นชาเขียวผสมแบบมะนาวแบบนี้
แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งเป็นไอศครีมด้านบนก็อร่อยเหมือนกัน
หรือใครชอบขนมเขาจะมีเป็นชีสเค้กมะนาว
หรือว่าเค้กเลมอนหรือว่าไปเป็นทาสเลมอนอะไรแบบนี้
คือทุกอย่างจะเป็นส่วนผสมของมะนาวจากฟาร์มเขาทั้งหมดเลย
คือเขาแตกยอดได้แบบไอเดียเขาเจ๋งมาก
คือพ่อเขาขาดทุนจากการปลูกมะนาวอย่างเดียว
แบบนี้ว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของราคามะนาวตกต่ำได้แบบครบสมบูรณ์แบบ
ไม่ต้องรอว่าเฮ้ยช่วงนี้มะนาวมันถูกทำอะไรดีเฮ้ยช่วงนี้มะนาวแพงจะมีกำไรไม่ต้อง
ตอนนี้ทั้งปีเขามีรายได้ตลอดทั้งปีเพราะว่าถ้าเกิดมะนาวมันถูกใช่ไหม
เขาก็สามารถทำกาแฟมะนาวได้ไง เออมันก็ขายน้ำมะนาวมันก็มีรายได้มาชดเชยในส่วนต่างไปนะ แปรรูปซะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเขากำลังจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้มะนาวแบบครบวงจร
ใครอยากรู้เรื่องมะนาวไปที่ฟาร์มเขาเขาสอนให้แบบครบวงจรเลย
ดีนะไม่ต้องรับความเสี่ยงกับความไม่แน่นอนบางช่วงมะนาวถูกมะนาวแพงนะคะ
นี่แหละลิขิตฟ้าหรือจะสู้มณตน
ถูกต้องถูก ต้องนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เขาแก้ไขปัญหาได้แบบเบ็ดเสร็จครบวงจร ใช่
ค่ะ เชื่อเขายังปูนากับมะนาว ไปหาที่ทางทำกันเรานะฮะ ใช่